พาคุณชนะไปที่นี่คุณน่าจะถูกอกถูกใจ

เพราะว่าเจ้าของสวนสละแห่งนี้
เขาจ้างแดนเซอร์มาเต้นให้ต้นสละดู
เพราะอะไรเขาบอกว่าพอเต้นแล้วเนี่ย
ผลผลิตออกดีนำความร่ำรวยรายได้

องเขามาเต้นให้ต้นสละดู จริงอันนี้พูดจริงนะเจ้าของสวนอะเขาจะจ้าง

เหล่านี้มาเต้นในช่วงกลางคืนกลางคืนกลางคืนด้วยก็อาจจะหลอนนิดนึงนะเพราะว่า

ก็รื่นเริงดีนะคะคือมาเต้นให้สละดูเพื่ออะไรเป็นการรำลึกบุญคุณของต้นสละที่ออกผลผลิตดี
สร้างรายได้ถึงเดือนละสามแสนบาท คุณ นี่คือบรรยากาศ
บรรยากาศกลางวันเหรอ ตัดไปตอนกลางคืนเลยได้ไหม ใช่
คุณใจเย็นรอก่อน เขาไม่ได้เต้นให้คุณดู
เขาเต้นขอบคุณบุญคุณที่สละออกดอกออกผล

ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าภายในสวนเนี่ย
เขาจะประดับประดานหลอดไฟสวยงามเลยนะ
เจ้าของสวนเขาบอกอย่างนี้เขาภูมิใจมากเลย
เขาเปิดให้ผู้ร่วมงานมาเดินชมความสำเร็จ
ที่สวนสละพันธ์สุมาลีของเขาด้วยนะ
แล้วเขาบอกว่าจริงแล้วไม่ได้มีแต่ว่างานรื่นเริง

เขาทำบุญใหญ่ในช่วงเช้านะคะ
คุณธนัดกฤษบรรเทาวงเจ้าของสวน

ทำพิธีบวงสวงสารพระภูมิเจ้าที่ประจำบ้านนะคะ
แล้วก็ทำบุญครบรอบวันเกิดด้วย
แล้วก็ทำบุญให้บุคคลที่ล่วงลับ
รวมไปถึงมีการจัดเครื่องเส้นไหว้บูชาท้าเวสวรรณ
ที่ตัวเขานับถือคุณดูเนี่ยเห็นไหมเขาบูชาทาเวสวันแบบนี้
แต่นั่นแหละนะหลังจากที่ทำพิธีอะไรต่างเรียบร้อย
ไฮไลท์นอกจากไฮไลท์ตอนกลางคืนที่ดูกันไปแล้ว
ไฮไลท์สำคัญที่หลายคนตั้งตารอคอยก็คือ

จุดประทัดแบบนี้พอจุดเสร็จป๊าอุ้ยลงมาแล้ว
หลายคนก็รอลุ้นเนี่ยแหละค่ะจุดหมายปลายประทัดแบบนี้
ชัดเจน ดูแล้วถ่ายถ่ายภาพยัง ดูแล้วเนาะ
ถ่ายแล้วนะ หนึ่งสองสามแชะ
ไปต่อพิธีกลางคืน เดี๋ยวพิธีกลางคืนมันจบไปแล้ว
อีกสักรอบสิขอร้องล่ะ คุณผู้ชมเขาขอมา คุณ มามามา อะคุณคนเดียวเลยนะ
ทำอะไรแบบครึ่งๆกลาง ๆไกลไปไม่ไม่ไม่กล้าไปสุด มันจะมีปัญหา ทำไมอะมันคละเคล้าเขินๆเหรอ ไปสุดแล้วมันจะยังไงอะ ไม่เราก็ทำเหมือนที่เราเคยทำแต่

ต้นตั้งโด่งอย่างนี้เลย
สูงเลยลูกนี่ออกมาเป็นเม็ด
ลูกนี้เลยผลผลิตดีไอ้

แต่ว่ามันเป็นกุศลบายที่ดีของเจ้าของสวนนั่นแหละคือได้ทำบุญนะ
สุดท้ายก็มีจ้างโคโยตุ้งโคโยตี้มาเต้นก็เป็นดู
แล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมและสิ่งที่ทำไปคือการแสดงนะครับ
อันนี้ที่บอกว่าใช้วิจารณญาณที่บอกใคร
บอกคุณผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลคือการแสดงครับ บอกคุณผู้ชม จริงเปล่า บอกใคร ไม่เป็นไร
คุณไปเคลียร์ต่อกันที่บ้านเอาเองแล้วกันนะ